เจ้าอาวาสวัดนางพระยาจังหวัดนครศรีธรรมราชนำเงินเหรียญที่เป็นการรวบรวม
จากการทำบุญของคนที่ไปทำบุญที่วัดนะคะไปจ่ายค่าไฟของวัด
แต่ว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่าขอรับแค่สองพันได้ไหม
ส่วนต่างที่เหลือที่เป็นเหรียญเนี่ยนับไม่ไหวอืม
ถามชาวเน็ตและถามผู้รู้ว่าเอ๊ะเรื่องของการจ่ายเงินด้วยเหรียญเนี่ย
มันยังไงกันแน่คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดนางพระยาค่ะเพื่อสอบถามถึงเรื่องนี้
คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่านเจ้าอาวาสวัดนางพระยา
ที่สำนักงานการไฟฟ้านำเงินไปจ่ายค่าไฟของวัด
ประจำเดือนพฤษภาคม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม บาท
แปดสิบสอง สตางค์ ในจำนวนนี้เป็นธนบัตรจำนวน สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
เหรียญหนึ่งบาทเหรียญห้าบาทและเหรียญสิบบาท
รวมแล้ว หกพันสองร้อย บาท เหรียญยี่สิบสตางค์และเหรียญยี่สิบห้าสตางค์
และเหรียญห้าสิบสตางค์สองร้อยห้าสิบสามบาทแยกเป็นแบบนี้นะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบอกว่าขอไม่รับเหรียญทั้งหมดได้ไหม
ขอรับแค่สองพันบาทได้ไหม เพราะนับไม่ไหว อืม ครับ
พระท่านก็เลยสงสัยประเด็นนี้แหละก็เลยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
สงสัยว่าทำไมใช้เหรียญชำระทั้งหมดไม่ได้ ทั้งที่ทางกฎหมายบอกว่า อืม
จริงแล้วเหรียญก็ชำระหนี้ได้นี่ คนก็วิจารณ์กันเยอะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ไปที่วัดนะคะขอรับแลกเหรียญทั้งหมด
เพื่อจ่ายค่าไฟแล้วก็ขอโทษพระท่านก็เลยบอกว่าไม่ติดใจ
ยกโทษให้ก็ยืนยันว่าญาติโยมยังคงทำบุญด้วยเงินเหรียญได้นะคะ
ก็จบด้วยเมื่อเช้าก็คือ ควักเงินเองแทนเหรียญ บางส่วน
แต่เดี๋ยวบางส่วนที่ปลากลับมา มีบางส่วนที่ปลากลับมาด้วย
ก็คือเขาก็รับชำระแล้วเรียบร้อยแล้วชำระเรียบร้อยไม่ได้เอาบินกลับมาเลย
บินเอากลับมา คือจ่ายเรียบร้อยครบครบหนึ่งหมื่น
แต่ว่าเราเราแบงค์เพิ่มไปเอาแบงค์เพิ่มไปเอาเหรียญกลับมาบางส่วน

ทีนี้ค่ะถ้าดูตามข้อกฎหมายจริงแล้วนะคะ
สำหรับการชำระหนี้ด้วยเงินเหรียญตามพรบเงินตราปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง
มาตราสิบเอ็ดจะชำระหนี้ได้ตามนี้นะคะ
ถ้าใช้เหรียญ๒๕สตางค์ชำระหนี้ได้ไม่เกินสิบบาท
ถ้าใช้เหรียญห้าสิบสตางค์ชำระหนี้ได้ไม่เกินสิบบาทเหมือนกัน
ถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทชำระหนี้ได้ไม่เกินห้าร้อยบาท
เหรียญสองบาทชำระหนี้ได้ไม่เกินห้าร้อยบาท
ถ้าเหรียญห้าบาทชำระหนี้ได้ไม่เกินห้าร้อยบาท
เหรียญสิบบาทชำระหนี้ได้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
จะมีกฎหมายกำหนดไว้ อันนี้ตามกฎหมาย
ฝ่ายที่รับเขามีสิทธิ์ที่จะไม่รับก็ได้ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ